บอกว่าอยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่หน่อยหน้าร้อนแบบนี้ได้เหมือนกันนะ
แต่ว่าคุณอาจจะต้องแปลกใจเมื่อคุณเห็นสถานีรถไฟใต้ดินโผล่ขึ้นมากลางเมืองแบบนี้
นี่มันเชียงใหม่หรือญี่ปุ่นกันเนี่ย

นี่ไงนี่ไง โอ้โห ตั้งจากกรุงเทพไปได้ไหม
น่าจะไม่น่าจะถึง ไม่น่าจะถึงไกลขนาดนั้นแต่ว่าเอ๊ะมันใช่ไหมยังไงคุณผู้ชมดูค่ะ
ดูดู อะสถานีรถไฟตรงนี้นี่นะคะอยู่แถวๆสี่แยกรินคำสี่แยกชื่อดังกลางเมืองเชียงใหม่นั่นแหละ
ใครไปใครมาแถวนั้นต้องสะดุดตากับทางลงสถานีรถไฟใต้ดิน
ที่เขาสร้างขึ้นมาบริเวณลานติงพาร์คริมทางเท้าถนนฝั่งห้วยแก้วเนี่ยนะคะ
โดยทางลงสถานีรถไฟใต้ดินเนี่ยเขาบอกว่าถอดแบบมาจาก
ดูป้ายซะก่อนนี่มีแบบภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นด้วย
เขียนว่าอะไรสถานีอีสตินสเตชั่น
นี่ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านยังไง

คุณแบบไหนเนี่ยไม่รู้แหละคุณผู้ชม
แต่ว่าแปลกใจ หลายคนแปลกใจนะน้องใบตองนะว่าเอ๊ะ
จู่มันจะมีสถานีรถไฟใต้ดินโผล่มาแบบนี้ได้ไง
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาเดินไปเดินมา
งงสิแม้กระทั่งใครรู้ไหม
ลุงรอปภผลัดใหม่ที่เพิ่งจะมาทำงาน
ลุงงง ลุงลงไปไหนมาแป๊บเดียว ยืนเกาหัวแกรก

มันแค่ทางเข้าห้างเดินข้ามถนนเข้าห้างไป
เออเก๋ไหมล่ะเห็นไหม
สำหรับทางลงเรียกว่าไปทางลงสถานีรถไฟมันก็ดูยิ่งใหญ่ไปเนอะ
คือเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะเป็นการพัฒนาพื้นที่
ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น
โดยนักธุรกิจเขาก็ตั้งใจเนรมิตย่านนี้ให้เหมือนญี่ปุ่นไง
สอดรับกับการตีเส้นทางม้าลายของกรมทางหลวง
ก็เหมือนกับว่าสร้างบรรยากาศให้มันดูน่าตื่นตาตื่นใจ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งแบบให้เซลฟี่ถ่ายรูปกันไป

อย่างนั้นบรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยเนาะ

หลายคนอยากจะไปถ่ายรูปไปแชะกัน
เพราะเชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะมีคนมาเยอะเลยล่ะ

ตรงสถานีรถไฟคีมิโนโต

ไม่เคยดูในติ๊กต๊อกเหรอ เพลงฮิต ทำไม
โตตะนุติตาปาติโดปิติ

ไปเที่ยวกันได้ไปถ่ายรูปกันด้วยแล้วก็อย่าลืมรักษาความสะอาดนะคะ